มาต่อกันที่เรื่องน่ายินดีกันบ้าง
ไปมาแบบสายฟ้าแลบกันเลยนะคะ
สำหรับข่าวดีของพี่บอยพิษนุนั่นเอง
คบหาดูใจกับอาแมนด้า

แฟนสาวเขาให้คุณแปดเดือนเท่านั้นเห็นว่า
คุกเข่าขอแต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้ว

นี่ไงภาพนี้คุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ

เป็นสาวสวยคนนึงที่ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการ

ใช่แล้วก็เป็นเพื่อนกับคุณโบ
เบนจัดสิริแล้วก็คุณเก๋ชนระดาด้วย
ก็คือเป็นคนในวงการบันเทิงนี่แหละ
ปีแล้วก็มาเจอคุณเนี้ยคุณคนนี้นะคะ ตอนเดือนเมษายนนะคะแล้วก็แต่งงาน
นะคะว่าตกลงขอแต่งงานไปแล้ว
ไปแต่งงานที่สวีเดนด้วย ไปฟังพี่บอยกันค่ะ ถูกต้อง
สุดท้ายเอาความรู้สึกตัวเองเป็นที่ตั้งมากกว่า

เราก็เลยขอค่อนข้างพร้อมมาก
ก็จริงแล้วพร้อมถ้าไม่พร้อมเราก็คงไม่ขอหรอก
อะไรอย่างนี้มันถึงเวลาแล้วที่เราจะมีครอบครัวอะไร
ตอนนี้ดูคร่าวไว้แต่งกลางปีหน้าครับแต่แต่งที่สวีเดน

ที่เมืองไทยผมยังไม่รับปากนะครับเพราะว่า ไม่มีตังค์

อยากมีเลยครับอยากมีเลยเพราะว่าจริงแล้วอายุเยอะแล้วด้วย
อะไรอย่างนี้ หลักสี่แล้วก็เข้าใจได้
ถ้าเกิดว่าจะมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝายินดีด้วยนะคะ

ดิฉันก็ได้นะเมาส์ไปค่ะ